ฉลอมจัดเป็นงานจักสานที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของชาวนา
ชะลอมใช้ใส่สิ่งของได้หลายชนิดเช่นผัก ผลไม้ ไข่หรือของแห้งต่างๆ
โดยจะใช้ใบไม้อย่างใบตองนำมากรุภายในก่อนใส่ผลไม้เพื่อป้องกันการกระแทกเกิดรอยช้ำ
เป็นงานจักษานที่ทำได้ง่ายหาได้ในทุกครัวเรือน
นอกจากนี้ชาวนายังได้นำชะลอมมาใช้ประกอบพิธีกรรมทำขวัญข้าว
โดยจะนำชะลอมมาใส่เครื่องเส้นเพื่อรับขวัญพระแม่โพศพสำหรับการทำขวัญข้าวในยามที่ข้าวตั้งท้อง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน